เมื่อคืนนี้เนี่ยนะมีชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่
บอกว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในสระน้ำ
อยู่กลางรีสอร์ทเลยค่ะชิ้นส่วนนั้นเป็นข้อเท้า
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปงมดูค่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่เจอแค่ชิ้นส่วนมนุษย์เจอเป็นซากรถด้วย
แล้วญาติของคนตายบอกว่าเนี่ยคือหลานฉัน
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสอท
คือหายไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่แปดเดือนและเชื่อว่ารถคันนี้
จมอยู่ในบ่อน้ำในรีสอร์ทแห่งนี้โอ้โหแปดเก้าเดือนนี่แหละครับ

ตอนแรกมีรองเท้ามันลอยน้ำขึ้นมาก่อน
หลังจากนั้นชาวบ้านก็พบชิ้นส่วนคล้ายอวัยวะมนุษย์โผล่ขึ้นมา
ดูไปดูมามันคือข้อเท้าด้านซ้ายสวมถุงเท้า

หลังจากที่ตำรวจสพศรีคิ้วได้รับแจ้ง
ก็รีบไปที่รีสอร์ทที่อยู่ในตำบลหนองน้ำใส
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีการประสานกู้ภัยฮุกสามหนึ่งมาตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุนี้คือพอเจอทั้งชิ้นส่วน
ที่เป็นข้อเท้าซ้ายสวมถุงเท้าก็เอาขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วทีนี้ชุดประดาน้ำลงไปสำรวจต่อ
ไปเจอเป็นซากรถกระบะคันนี้คุณดูสภาพสิ
คือมันเหมือนเป็นตะไข้น้ำจับไปหมดแล้วอะค่ะ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งออ่าง ห้าแปดสองแปด
ทะเบียนนครราชศรีมาคือมันจมอยู่ก้นบ่อเลยนะ
ทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเขาก็โพสต์มานะ
บอกว่าเราจะพาเขากลับบ้านหายไปนานแปดเดือน
พบทั้งรถทั้งคนจมอยู่ในสระนี้

ใช่ค่ะพอเอาร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้
ก็เอานำส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วเพื่อชนะสูตร
ทีนี้ตอนที่กำลังกู้รถกระบะขึ้นมาเนี่ยนะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะคือนางชนะการโคตรสมบัติ
บอกว่าเนี่ยหลังจากเห็นรถเห็นพยานหลักฐานต่างเนี่ย
เชื่อว่าคนตายในรถนี้คือหลานชาย
หลานชายชื่อนายวัญชัยพิมพ์อุบล
ซึ่งเขาเป็นสอทหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองน้ำใส
เพราะว่าหลานหายตัวไปตั้งแต่๒๗ธันวาคมปีหก๑

และปลายปีที่แล้วเนี่ยพอญาติรู้ว่าสมาชิกในครอบครัวหายตัวไป
ไปแจ้งความคนหายไว้แล้วนะคะ
ทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่ทราบ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจโทษธีรศักดิ์คงยิ่งเรืองศิลป์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพศรีคิ้ว

ว่าเป็นศพของนายวัญชัยหายตัวไปแปดเดือนแล้ว
แล้วก็จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมต่างก็ทราบ

นายวัญชัยไปกินเลี้ยงไปฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

พยานก็ยืนยันว่าก่อนจะออกจากงานเลี้ยงเนี่ย
ในคืนนั้นนายวัญชัยคือมึนเมามาก
แล้วออกจากงานไปก็หายตัวไปเลยค่ะ
ญาติก็พยายามออกตามหาแต่ก็ไม่เจอ

เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ